คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม
มีการออกหมายจับครับศาลจังหวัดนนทบุรี
อนุมัติหมายจับสองรายดังนี้
นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าปอในข้อหาฝ่าฝืนการใช้เรือโดยไม่ได้โดยมิได้รับใบอนุญาต
เดินเรือผิดเขตและกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สอง นายไพบูลย์ตีกาญจนานันท์นะครับ ข้อหากระทำการโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและฝ่าฝืนการใช้เรือ
โดยไม่ได้รับอนุญาต นี่คือล่าสุดจริงๆที่ออกมาครับ
คุณผู้ชมครับจากศาลจังหวัดนนทบุรี
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะพบร่างของคุณแตงโมนะฮะ
มีการสอบปากคำคนขับเรือแล้วก็เพื่อนที่อยู่ในเรือนะครับ
ตำรวจบอกว่าห้าคนนี้นะจะมีความผิดแตกต่างกันไป
ท่านผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีเปิดเผยบอกว่า
ช่วงก่อนที่จะพบร่างของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
ท่านบอกว่าผลการสอบปากคำคนขับเรือกับเพื่อนที่อยู่ในเรือทั้งห้าคน
แล้วก็มีคนที่เกี่ยวข้องอีกตั้งเก้าถึงสิบปากนะ
ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
จึงจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
และถึงแม้ว่าจะพบหรือไม่พบท่านพูดตอนนู้นนะ
ก่อนก่อนที่จะเจอคุณแตงโมนะฮะ
ก็จะดำเนินคดีกับทั้งห้าคนตามพยานหลักฐาน

มีสองคนคือเบิร์ตกับปอ
โดยทั้งสองคนไม่มีใบอนุญาตขับเรือครับ
นะฮะแล้วเรือดำดังกล่าวก็ไม่มีใบอนุญาต
ใบอนุญาตมันหมดอายุแล้วนะฮะ
ส่วนเจ้าของอู่เรือจะถูกดำเนินคดีด้วยหรือไม่
อันนี้เดี๋ยวต้องดูกรมเจ้าท่าว่าจะว่ายังไง

เจ้าท่าต้องมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าการเอาเรือลงสู่แม่น้ำ
คนขับเรือต้องมีใบอนุญาตขับขี่ถึงจะเอาเรือลงสู่แม่น้ำได้
ส่วนการสอบปากคำทั้งห้าคนเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีบอกว่า
ให้การสอดคล้องกันเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แต่จากการสอบสวนพบว่าหลักฐานยังไม่เพียงพอ
ที่จะไปถึงคดีฆาตกรรมณเวลานี้
หากครอบครัวติดใจสงสัยท่านบอกว่า
ส่วนรายละเอียดที่ระบุพฤติการพฤติกรรมของคุณแตงโมนะฮะ
ว่าไปเดินทำไปทำธุระส่วนตัวตรงท้ายเรือเนี่ย

เพราะว่ามันอาจจะเข้าข่ายขัดต่อข้อปฏิบัติ
ข้อบังคับการโดยสารเรือรุ่นดังกล่าว
และจะต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดในข้อที่จริงใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เพราะมีผลต่อการแจ้งข้อกล่าวหาคนขับเรือเพิ่มครับคุณผู้ชมฮะ
วันนี้ครับมีการส่งนะฮะ
ผลตรวจสารเสพติดไปแล้วสองคน

ส่วนอีกสามคนอยู่ระหว่างดำเนินการ
ท่านบอกว่าจะเร่งรัดผลตรวจให้ออกมาเร็วที่สุดครับ
พยานหลักฐานในคดีเนี่ยมันครบถ้วนอยู่แล้ว
เบื้องต้นเนี่ยมันสามารถแจ้ง คนขับ
ที่ทำให้น้องแตงโมบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายได้ไหมประมาณ
เราจะแจ้งข้อหาพวกนี้ไปพร้อมกัน
การดำเนินคดีเนี่ยเราจะแจ้งข้อหาพร้อมกัน
นะฮะในเรื่องของการมันต้องเป็นคดีเดียวกัน
และในส่วนการให้ปากคำเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อการ ต่อการสอบสวนไหมท่าน

โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องที่ว่ามันมีการสลับกันขับเรือเนี่ย
ตรงนี้มันมันมันยุ่งยากต่อการที่จะดำเนินคดีกับใครบางคนไหมท่าน
ไม่ยุ่งยากหรอกครับก็ทั้งหมดเป็นข้อเท็จจริงที่ที่ที่ปรากฏ
จากการสอบสวน ทั้งห้าคน
จากการที่เราสอบสวน ในเรื่องนี้มานะครับเราก็พบว่า
มีการใช้เรือที่ใบอนุญาตหมดอายุ
ผู้ควบคุมเรือเนี่ยนะครับ ไม่มีใบอนุญาต
และเราก็พบว่ามีผู้กระทำโดยประมาท

เป็นเหตุให้น้องแตงโมเนี่ย พัดตกจากเรือ

ส่วนรายละเอียดเนี่ยขออนุญาตว่าเป็นฝ่าย

สังคมมีการตั้งประเด็นไปถึงเรื่องของการฆาตกรรมอะค่ะ
ทางด้านของตำรวจให้น้ำหนักในเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่พบว่าไปถึงประเด็นนั้นนะครับ
สอดคล้องกันว่าทั้งห้าคนให้แนวทาง

ครับ ถ้าหากพบศพแล้วจะเรียกใครมารับทราบข้อกล่าวหาเบื้องต้น ก็นี่ฮะคือที่ผมนำเรียนว่ามันอยู่ในสำนวนเนี่ย

มันมีประเด็นสงสัยจากคุณแม่ของน้องอะค่ะว่า
ในวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะมีการว่าจ้างให้น้องเนี่ยไปถ่ายรูปบนเรือ
ไม่ใช่การรับประทานอาหารธรรมดาเนี่ยค่ะ
ทางการสอบสวนเนี่ยมีข้อมูลในเรื่องนี้ไหมคะ

ก็ถ้าเกิดว่าก็ต้องเชิญคุณแม่เนี่ยมาให้การ นะฮะ
แต่การให้การทั้งห้าคนเนี่ยบอกว่าเป็นการว่าจ้างให้มาถ่ายรูปไหมคะ
หรือว่าแค่ไปทานข้าวแล้วก็ถ่ายรูปกันเล่นๆ
เป็นเรื่องของการมา มา มาเที่ยวกัน
ไม่มีการว่าจ้างเลย

พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับ

ความผิดที่ปรากฏชัดเจนคือ
เรื่องของพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทย

ไม่ให้ผู้โดยสารสวมเสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัย

ไม่ให้ไปอยู่บริเวณท้ายเรือที่อันตราย
ทั้งหมดเป็นความผิดที่ชัดเจนนะครับ

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จากกรมเจ้าท่ามาแล้วนะคะ
นายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่า
ด้านความปลอดภัยเป็นคนออกมาแถลงข่าวเองนะคะ
สำหรับกรณีที่คุณตังโมพลัดตกจากเรือเนี่ย

กรมเจ้าท่าเนี่ยก็ได้บูรณาการร่วมกับกองทัพเรือ
ตำรวจน้ำมูลนิธิร่วมกระตันยู
เจ้าหน้าที่สปภแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำเนี่ย
ร่วมกันค้นหาอย่างต่อเนื่อง

เบื้องต้นไปตรวจสอบเรือโคบอลยี่สิบห้าลำเกิดเหตุ

ประเภทการใช้เรือก็คือเป็นเรือสำรานและกีฬา
มีนายปะพินวิทย์รอดบางยางเป็นเจ้าของเรือ
และนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าไฮโซปอล
เป็นผู้ควบคุมเรือในขณะเกิดเหตุ
ตรวจสอบในระบบแล้วปรากฏว่า
ประกาศนียบัตรผู้ควบคุมประจำเรือของกรม
ไม่มีชื่อในปออยู่ในระบบฐานข้อมูลว่าเป็นผู้ควบคุมเรือ

ก็คือเท่ากับว่าไม่มีใบอนุญาตขับเรือ

ใบอนุญาตเรือเนี่ยหมดอายุ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
มีการทำประกันภัยไว้กับบริษัทประกันภัย
สิ้นสุดการคุ้มครองไปแล้ว ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
ใบอนุญาตเรือลำนี้ก็หมดอายุแล้วพร้อมกับกรมธรรม์
ซึ่งสำหรับกรณีเรื่องของใบอนุญาตหมดอายุเนี่ยนะคะ
ทางกรมเจ้าท่าเนี่ยได้สั่งการให้สำนักเจ้าท่านนทบุรี
เปรียบเทียบปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนของผู้ควบคุมเรือไม่มีประกาศนียบัตร
มีความผิดเป็นโทษอาญานะคะ ครับ
จำคุกไม่เกินหกเดือนและปรับหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนกรณีไม่สวมสวมเสื้อชูชีพจากการตรวจสอบเนี่ย
คือมันผิดตั้งแต่ผู้ควบคุมเรือไม่มีประกาศนียบัตรแล้วก็คือ
ผิดตั้งแต่ข้อที่หนึ่งผิดตั้งแต่เริ่มต้น
ก็คือกรมเจ้าท่าก็ไล่ดูเป็นข้อไปเลย อืม